คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้นะค่ะ

คุณตาคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามเยอะแล้ว

แล้วเดินถอยหลังถอยหลังถอยหลังถอยหลัง

มันจะเกิดเหตุร้ายเพราะเราดูข่าวเนี่ย
เดี๋ยวสักพักจะออกมานอกรั้วใช่ไหม
คุณผู้ชมครับเขาแตกตื่นกันสี่ทุ่มครึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมา

ทำท่าไปเกาะรั้วแล้ว

กระโดดจากสะพานลอยตรงนี้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสี่ศูนย์ชัยนาทสุพรรณบุรี

คือเดินถอยหลังถอยหลังคนที่ผ่านมา
ผ่านไปก็ตกใจรีบแจ้งตำรวจให้ตรวจสอบ
ไปเจอนายประสิทธิ์อายุเจ็ดสิบสามท่านสวมชุดกีฬาครับ
ตำรวจมาแล้วเอาล่ะเจรจากันยังไงล่ะเนี่ย
คุณผู้ชมฮะคือท่านเป็นอมภาษณ์ไปผ่าตัดที่คอมา
ต้องทำกายภาพบำบัดเอ๊ะยังไง

ส่วนที่มาเดินอยู่บนนี้ก็คือ

ใช่ครับคุณผู้ชมครับท่านมาออกกำลังกายครับ

ทำไมไปเดินบนสะพานมันโล่งอะลูก

หรือคุณตามองว่าบนสะพานลอยมันมีราวกั้นมันปลอดภัยแหละ

ถ้าตาเดินอยู่ริมถนนมันจะอันตราย
แม่ตกอกตกใจกันหมด
เอามาดูช่วงที่ตำรวจเข้าไปคุยหน่อย

ไม่เป็นไรครับ ก็ออกกำลังกายครับ อ๋อ

อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ

เขาก็เป็นพลเมืองดีดีแล้วครับแจ้งไว้ก่อน
ก็เห็นท่านเดินถอยหลังอยู่แบบนี้นะ
กลัวว่าจะเกิดอันตรายนะฮะ
จึงรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทันทีเลย

คือก็ไม่อยากให้มาเดินแบบนี้เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปนะ
บันไดมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้พลเมืองดีบอกเอาไว้นะครับ
คุณผู้ชมก็บอกว่าออกกำลังกายแบบไหนต้องเดินถอยหลั
มีนะผมก็เวลาเวลาเวลาจ๊อกเวลาเล่นฟุตบอล
มันก็ต้องออกซ้ายออกขวาเดินหน้าถอยหลังอะไรแบบนี้
แต่ท่านไปเดินบนสะพานลอยไง ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน